แจ้งตำรวจให้มาจับลูกตัวเองเพราะว่าลูกมาขอเงิน
แม่บอกไม่มีให้ไงเอ๊ะอะโวยวายทำลายข้าวของ
ถ้าเข้าของในบ้านเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งทีนี้ทำลายบ้านค่ะ
พังบ้าน บ้านตัวเองนี่ด้านนอกดูด้านนอกก่อน บ้านตัวเองอะนะ
ผนังผนังเป็นรูค่ะหน้าต่างก็เป็นรู
เข้าไปข้างในกำแพงอิดเป็นรูเบลอเลยพอไหมไม่พอเข้าไปในห้องน้ำ
กระจกแตกกลายเป็นซากประหลักหักพัง อันนี้ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้องห้องน้ำน่ะ พังหมดเลยค่ะ แล้วกลับมาให้มาซ่อมให้หมดนะ
พังบ้านตัวเองค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ห้องเช่าชั้นเดียวนะคะ
อยู่ที่ชุมชนบ้านตราตำบลปากเพลียวอำเภอเมืองสระบุรี
ตำรวจได้รับแจ้งเหตุ แม่นั่นแหละเป็นคนแจ้งตำรวจ
ไปก่อนไปตรวจสอบก่อนและต้องไปพร้อมกับกู้ภัยสว่างสระบุรีด้วย
เหตุการณ์ที่แม่แจ้งเข้ามาก็บอกว่าลูกฉันค่ะมันคลุ้มคลั่ง
อยู่ในห้องนอนตำรวจเข้าไปถึงไปจับกลุ่มตัวลูกคนนี้ได้
ชื่อว่านายคมสรรหรือกอล์ฟอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
จากนั้นค่ะนำตัวขึ้นรถไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
พร้อมตรวจหาสารเสพติดดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนสาเหตุแม่เล่าเลยกอล์ฟเนี่ยไปขอเงินแม่
แต่แม่ไม่มีไม่มีให้ไม่พอใจค่ะ
เดินกลับเข้าห้องของตัวเองใช้เหล็กกระแทกฝาผนังห้องเช่า
ทะลุเลยคุณคะบ้านตัวเองค่ะแล้วจะไปอยู่ไหนล่ะคะทีนี้
พังหมดทั้งบ้านฝ้าก็ปีนขึ้นไปแล้วก็ไปพังมันลงมา
มงพม่านหายหมดค่ะบานกงบานเก็ต
จากการตรวจสอบประวัติในกอล์ฟมีประวัติติดยาเสพติดมานานแล้วนะคะ
เคยถูกจับกลุ่มมาแล้วหลายครั้งและลักษณะที่ถูกจับกลุ่มก็คือเหมือนเดิมเลย
ชอบทำลายข้าวของแม่เอือมระอามากแรกแม่ก็อ้าวลูกแหละ
แต่หลังแม่บอกไม่ไหวแล้วคุณตำรวจมาจัดการให้หน่
เพราะว่าหลังจากที่ทำลายข้าวของไปหลายครั้ง แม่ก็ต้องเอาเงินมาซ่อมบ้านค่ะ
ดูสิลูกอะ